คุณผู้ชมค่ะมาติดตามที่คนรักสุขภาพนะขยับเข้ามากันใกล้ๆนิดนึงนะคะค่ะ

อันนี้เป็นกิจกรรมค่ะเขาเรียกว่าการแข่งขันกีฬาข้ามเครื่องกิดขวางแนวใหม่
แล้วก็แม้ว่างานนี้นะจะเป็นอีเวนต์แรกหลังจากที่แมททิวแล้วก็ลีเดีย ประกาศผ่านข่าวดีผ่านโซเชียลนะคะ ว่ากำลังมีลูกคนที่สอง
แต่คุณพ่อแมทธิวก็ขอรูดซิปปากปิดเลยนะคะ ไม่พร้อมพูดเรื่องลูกขออุบเอาไว้ก่อนจริงๆค่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาอาจจะถือแบบว่าถือเคล็ด อะไรอย่างนี้เนาะเนอะนะ คะเอออะ ทำไมอะ โ ถ ถือเคล็ดนะหรือเปล่า
มาถึงที่สาวแพนเค้กกันบ้างนะคะ ก็มีข่าวน่ายินดีเช่นกัน นะ แถมยังพร้อมประกาศผ่านสื่อด้วยว่าต้นเดือนหน้าเจ้าตัวเตรียมบินเยือนสหรัฐอเมริกาค่ะ ค่ะ

นี้ได้เนี่ยก็ดีใจมากแล้วนะคะยินดีด้วยล่วงหน้าก็แล้วกันนะจ๊ะสู้ๆค่ะ